พุ่งชนกันแบบประสานงากลางถนนเลยนะคะ
ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามราย
แล้วหนึ่งในนั้นถูกอัดติดอยู่ซากรถค่ะคุณผู้ชม
มีภาพจากกล้องหน้ารถบรร
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกเหตุการณ์นี้
เอาไว้ได้ด้วยไปดูภาพพร้อมกันค่ะ
โอ้โห จังหวะนี้เลยนะ

ค่ะคือเป็นกล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพ
นาทีที่รถกระบะสองคันเนี่ยโอ้โห

กระบะคันสีน้ำเงินคันเข้มน้ำเงินดำ
ขับมาตามทางปกติเลยแต่จู่กระบะสีเทา
ที่สวนทางมาคือเขาเสียหลักไงคะ

ไฟมันลุกไหม้ที่ห้องเครื่อง

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา

ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ

หลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

ในที่เกิดเหตุพบกระบะอีซูซูสีน้ำเงิน

ติดอยู่ในรถหนึ่งรายเป็นผู้หญิงนะ
พยายามที่จะช่วยนำตัวออกมา
คือเขานั่งอยู่ที่บริเวณที่นั่งข้างคนขับ
กู้ภัยก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างไปงัดซากรถ
แล้วก็นำตัวคนเจ็บผู้หญิงคนนี้ออกมา
ส่วนคนขับรถคือนายพิรมเขียนอินอายุ สามสิบห้า ปี

ก็ต้องนำทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่เป็นคนขับส่งโรงพยาบาล
คนขับเป็นผู้ชายยังไม่รู้ชื่อได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
คนขับรถกระบะสีน้ำเงินเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าขับรถมาถึงจุดที่เกิดเหตุสังเกตไง
ว่ารถกระบะคันสีเทาเนี่ยขับสวนทางมาเหมือนกับสายไปสายมา
แล้วจู่ๆรถกระบะคันนั้นน่ะก็ขับข้ามเลนเข้ามา ซึ่งนายพิรมกระบะคันน้ำเงินเนี่ยนะคะพยายามจะหักหลบแล้วแต่ว่าก็หักหลบไม่พ้นเลยพุ่งชนประสานงากันทีนี้พอตำรวจได้มา
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเอาภาพกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน
สาเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัด
จะต้องรอให้คนขับรถทั้งสองคันอาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็จะเรียกมาสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงนะคะ